อยากให้คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ด้วยกันนิดนึงที่ศรีสะเกดนะคะ
ด้วยความที่เด็กที่ได้รับบาดเจ็บอะค่ะเป็นเด็กผู้หญิงเรียนอยู่ชั้นอนุบันหนึ่งอายุเพิ่งสามขวบ ครับ
พ่อเด็กก็เลยบอกว่าแบบนี้จะยังไงดีอะยังไม่เห็นมีใครมารับผิดชอบเลย
ก็เข้าใจแหละว่าเด็กอีกฝ่ายที่ก่อเหตุก็เป็นเด็กพิเศษด้วย

แต่ก็ต้องมาคุยก็ต้องดูแลชดใช้เยียวยา
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปอำเภอกันธรารมจังหวัดศรีสะเกด
นะคะเพราะว่าคุณพ่อของเด็กผู้หญิงวัยสามขวบร้องทุกข์เข้ามาค่ะ
คุณพ่อคือจ่าสิบเอกวีรชัยยืนยาวนะคะ
คุณพ่อบอกว่าลูกสาวเรียนอยู่ชั้นอนุบันหนึ่ง
ได้รับบาดเจ็บจากเด็กอนุบันสองซึ่งเป็นเด็กพิเศษ
คือเด็กพิเศษคนนี้โมโห
แล้วเอาดินสอแทงเข้าที่ตาข้างขวาของลูกสาวพ่อ
แผลยาวเก้ามิลทางโรงเรียนทางผู้ปกครองของเด็กชั้นอนุบาล
ที่เป็นเด็กพิเศษนิ่งเฉยไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรเลยอะค่ะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เจอน้องด้วยนะคะ
น้องที่บาดเจ็บอะค่ะเด็กหญิงวัยสามขวบอะ
น้องก็ซึมไปเลยคุณผู้ชมไม่ร่าเริงไม่อะไรต้องให้แม่อุ้มตลอด
แล้วน้องก็ยังต้องใส่แว่นเป็นแว่นกรองแสงตลอดเวลา
คือน้องยังไม่สามารถใช้สายตาหรือว่าเพ่งสายตาสู้แสงได้นะคะ
คุณพ่อบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบกันยายนแล้วนะคะ
แต่ตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
คือลูกกลับมาจากโรงเรียนก็ร้องไห้อย่างเดียวเลย
ทีนี้ลูกตาแดงที่เบ้าตาขวา
แล้วก็เห็นว่าที่ลูกตาดำมันมีแผลคล้ายกับถูกกรีด
ไปถามครูประจำชั้นครูก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ในชั่วโมงเรียนก็เด็กก็เล่นกันอยู่ในห้องตามปกติ
แต่ทางครอบครัวเอกใจพาลูกไปหาหมอ
ปรากฏว่ามีแผลฉีกขาดที่กระจกตา
มีสิทธิ์ที่จะติดเชื้อและตามองไม่เห็นเลยนะคะ
คือดูภาพเมื่อสักครู่นี้รอยเย็บในตาเลยนะ
ใช่ค่ะมีสิทธิ์จะติดเชื้อแล้วก็มองไม่เห็นได้ค่ะ

พ่อก็เลยพยายามจะหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูก
ตอนที่อยู่ในห้องเรียนชั้นอนุบันหนึ่ง
ปรากฏว่าก็ได้ข้อมูลมาว่านักเรียนรุ่นพี่ชั้นอนุบัน๒
เป็นเด็กพิเศษมาเล่นอยู่ในห้องของนักเรียนชั้นอนุบัน๑

แล้วด้วยความที่เด็กคนนี้ไม่รู้คิดอะไรหรือแบบโมโหอะไร
เอาดินสอแทงตาลูกสาวพ่อเลยค่ะ
ถามจากครูประจำชั้นเพิ่นเนี่ยก็คือ
ใช้คำว่าประมาณว่ามือหนึ่งจูงอีกคนนึงอีกมือหนึ่งอุ้มอีก
คนหนึ่งก็คือในชั้นเนี่ยมีสิบหกคน อ่าผมผมไม่ได้ปิดกั้นนะครับ
ในการที่ว่าเอาเด็กพิเศษหรือว่าเด็กปกติมาเรียนรวมกัน
เนี่ยแต่ผมสงสัยอย่างเดียวว่าการบริหารจัดการอะ ในเมื่อคุณอะ
สามารถเอาเด็กพิเศษหรือเอาเด็กปกติมาเรียนรวมกันแล้วเนี่ย
การบริหารจัดการของคุณเนี่ยมันมันได้ขนาดไหนนะครับขนาดอ่า
ประกันเรายังได้ติดต่อเองนะครับ แทนที่จะเป็นสถานศึกษาเนี่ย
ในส่วนที่ประกันของเด็กเนี่ยก็คือมันมันไม่ได้ใช่จำนวนเงินที่เยอะ
แต่แต่การเยียวยาหรือการเอาใจใส่ของของบุคลากรของสถานศึกษาเนี่ย
มันต้องดีกว่านี้นะครับอยากให้ลูกเนี่ยกลับมาเป็น
ถึงไม่ปกติแต่ก็ให้ดีที่สุดนะครับ
โดยวิธีไหนก็ได้ก็คือก็คือแล้วแล้วแต่ในส่วนที่
จะเยียวยาได้ครับ คืออาการของน้องยังไงก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการมองเห็นนะคะ
คือมันต้องมีได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องอะค่ะแล้วอาจจะมีเอ่อ
อาการตาเขตาเหลหรือว่าสายตาเอียงตาขี้เกียจอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเราต้องได้รับการรักษาอยู่ตลอดนะคะการใช้ชีวิตเขาไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะคะ
เพราะว่า เราต้องหยอดตา จนเขาหลับอะค่ะทุกหนึ่งชั่วโมงอะค่ะ
ทุกหนึ่งชั่วโมงต้องให้ยาตลอดค่ะ
โอ้โหทางครอบครัวก็ไปคุยกับทางโรงเรียนทางผู้ปกครองของเด็กที่มาทำร้ายอะนะคะ
คุยมาสี่รอบแล้วอ่าแต่ไม่มีข้อสรุปอะไรเลยอืม
ไม่มีใครรับผิดชอบอะไรเลย ทางโรงเรียนก็บอกว่าเดี๋ยวให้ผู้อำนวยการโรงเรียนตัดสินใจก็แล้วกันว่าจะยังไง
ครับแต่ครอบครัวของน้องบอกว่าไม่ทนแล้วค่ะสิบแปดพฤศจิกายนนี้
จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
คุณผู้ชมที่ส่งข้อความมาทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์ก็พูดตรงกับคุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะว่า
แล้วคุณครูทำไมไม่อยู่ดูแลล่ะคะ ทำไมไม่ดูแลอย่างใกล้ชิด
โดยเฉพาะเด็กพิเศษเนี่ยค่ะก็ต้องคุณครูอยู่ใกล้ชิดอยู่แล้ว
แล้วเขาปล่อยให้เด็กเล่นด้วยกันเองแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ครูไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นครูบอกไม่รู้
ที่คุณพ่อพูดเนี่ยถูกก็คือว่าคือบางโรงเรียนเนี่ยเขาจะเปิดรับทั้งเด็กพิเศษ
แต่คุณครูต้องอยู่ และเด็กทั่วไปที่สามารถเรียนร่วมกันได้
แต่อาจจะมีจำนวนน้อยมากกว่ากันอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าการดูแลเนี่ย
เหมือนที่คุณพ่อบอกว่าการดูแลคุณสามารถดูแลควบคุมได้ตลอดเวลาหรือเปล่า
ต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยคุณครูอะนะคะแล้วก็เด็กเพิ่งสามขวบแล้วชีวิตน้องคือ
ไม่เหมือนเดิมแล้วอะอย่างที่คุณแม่บอกอืม